คุณผู้ชมต้องเตือนกันหน่อยปืนผาหน้าไม้เป็นอาวุธที่สำคัญนะฮะ
ผู้ปกครองท่านมีเก็บไว้ที่บ้านต้องเก็บให้มิดชิด

เพราะว่าความคืบหน้ากรณีของน้องต้นกล้าที่ไปเล่นที่บ้านเพื่อน
น้องต้นกล้านี้อายุเจ็ดขวบนะครับแล้วก็ไปเล่นที่บ้านเพื่อน
ที่บ้านเพื่อนก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งอายุสิบเอ็ดขวบปรากฏว่าเล่นกันอยู่ดีนะครับ
เด็กสิบเอ็ดขวบหยิบปืนยาวอันนี้คุณ มาเล่น
ตอนแรกอาจจะคิดว่าเป็นปืนปลอมหรือไม่มีกระสุนแล้วก็ยิงไป
ปรากฏว่ามันลั่นนะคุณใส่น้องต้นกล้าฮะ แล้วก็กระสุนเนี่ยเจาะหน้าผาก แล้วเด็กเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
ทะลุไปตุงในศีรษะของน้องต้นกล้าและน้องต้นกล้าเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักในซอยอนามัยหนองตาอุ่นอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็ข่าวนี้มันมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน
ว่าพ่อของเด็กวัยสิบเอ็ดขวบเจ้าของบ้านเก็บอาวุธปืนไว้มิดชิดหรือไม่นะครับ
ก็ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุคือมีเด็กชายสามคน
คืออายุสิบเอ็ดขวบอายุเก้าขวบแล้วก็น้องต้นกล้าอายุเจ็ดขวบ
หรือว่าเด็กชายสุภกรนักเรียนชั้นปสองเล่นอยู่ด้วยกันภายในบ้านนะครับ
จากนั้นเด็กชายปันอายุสิบเอ็ดขวบลูกของเจ้าของบ้าน
หยิบปืนยาวไทยประดิษฐ์ของพ่อออกมาเล่นกับเพื่อน
โดยคิดว่าปืนไม่มีกระสุนก็นำขึ้นมาจ่อหัวคนนู้นไป
คนนี้มาปรากฏว่ากระสุนมันลั่น ยิงไปโดนหัวของเด็กชายต้นกล้า
นี่กำลังจะเข้าไปนะคือตอนแรกก็เล่นอยู่นอกบ้าน
ทีนี้ก็เข้าไปในบ้านนะครับอ้าวเห็นปืนเนี่ยก็หยิบปืนออกมานะครับ
แล้วทีนี้มันลั่นไปเจาะศีรษะเจาะหน้าผากของน้องต้นกล้าเลยนะคุณนะ
และตอนนั้นพ่อของน้องต้นกล้าก็ได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้าน
บอกว่าน้องต้นกล้าเนี่ยน่าจะล้มตอนแรกบอกน่าจะล้มไปชนอะไรสักอย่างเสียงดังเลยนะครับ
แต่ทีนี้ผู้เป็นพ่อคือนายธนกฤษคล้ายหงษ์เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่า
ลูกไม่ได้ล้มหัวฟาดธรรมดามีลูกกระสุนเจาะอยู่ที่หน้าผาก
พาตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
หลังจากนั้นกลายเป็นคดีแล้วครับเพราะว่าทางพ่อของน้องต้นกล้าก็ไปแจ้งความเอาไว้
แล้วก็บอกว่าจะเอาผิดกับเจ้าของปืน
คือไม่เอาผิดกับเด็กนะไม่เอาผิดกับเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบที่หยิบปืนมาเล่น
เพราะเด็กถือว่าเป็นเด็กแต่จะเอาผิดกับพ่อของเด็กสิบเอ็ดขวบ
ว่าเก็บปืนยังไง ว่าเก็บปืนยังไงนะครับ
คือตัวนายธนกิจพ่อของน้องต้นกล้าบอกว่าก็พร้อมจะให้อภัยนะแต่
คาใจว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่เก็บปืนให้มิดชิดนะครับแล้วก็คุณพ่อบอกมันเป็นเรื่องน่าเศร้าอีกอย่างหนึ่งคือก่อนที่จะได้รับข่าวว่าลูกชายตายเนี่ยครูเพิ่งจะโทรมาบอกพ่อเองบอกว่าพ่อน้องต้นกล้าลูกชายของพ่อเนี่ยเรียนเก่งมากนะ
น้องต้นกล้าสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนด้วย
พ่อบอกพอวางสายจากครูดีใจได้ไม่ถึงห้านาทีจะไปชมลูกซะหน่อย
ปรากฏว่าได้รับข่าวร้ายว่าลูกเสียชีวิต

เขาก็ได้ที่หนึ่งในในกลุ่มในโรงเรียนเลย
เขาเรียนเก่งแล้วตอนเรียนเขาก็สอนหนังสือเพื่อนอ่านหนังสือให้เพื่อน
ท่องสุคูณก็นำเพื่อน ครูก็ให้ตรวจการบ้านเพื่อน
พ่อใจสลายเลยนะคุณนะลูกก็เป็นเด็กดีเด็กเก่งด้วยนะครับ
ทีนี้ฮะอีกฝั่งหนึ่งก็คือพ่อของเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบ
ซึ่งเป็นเด็กชายที่หยิบปืนขึ้นมาเล่นนะครับ
ตัวพ่อถูกถามว่าพ่อพ่อเก็บปืนไว้มิดชิดหรือไม่
ของเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบบอกว่าผมเก็บปืนไว้ในรัง
อยู่ในห้องเก็บของอย่างมิดชิด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายรู้ได้ยังไงว่าในห้องเก็บของในลายลัง
มันมีปืนเก็บอยู่ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นผมในฐานะของพ่อ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องต้นกล้าด้วย
และผมยินดีจะรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ ทำไงได้อะพี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาจะดำเนินคดีผมยังไงครับ แล้วส่วนตัวผมผมก็พร้อมที่จะโดนดำเนินคดีด้วยนะพี่เพราะว่าลูกชายผมอะครับ
รับผิดชอบแทนลูกชายผมนะพี่ เบื้องต้นนะฮะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับเจ้าของปืนรายนี้
หรือว่าพ่อของเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบนะครับ
ฐานมีอาวุธปืนและกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

ถูกส่งผ่าพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ที่ครอบครัวจะนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดในจังหวัดบุรีรำต่อไปนะครับ
แสดงความเสียใจด้วยและเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะ
เก็บอาวุธปืนให้ห่างไกลจากมือเด็กนะฮะ
ค่ะบางทีผู้ใหญ่เข้าใจว่าเก็บมิดชิดดีแล้ว
แต่เด็กนี้บางทีเขาก็สังเกตทุกอย่างเลยนะ
พฤติกรรมของพ่อแม่รู้หมดว่าเก็บอะไรตรงไหน
เขาก็ชอบไปรื้อไปค้นอะไรด้วยนะ ครับใช่ค่ะ